ส่วนที่เชียงรายนะครับผู้หญิงคนหนึ่ง
คนนี้คลุ้มคลั่งเพราะว่าเครียดเครียดแล้วไปกินยา
จิตเวทเกินขนาด
ถือมีดไล่ทำร้ายคนในบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะเอามีดกรีดแขนตัวเองด้วยโชคดีมันไม่เข้านะฮะ โอ้โหถือสองมือเลยนะฮะ

ทางญาติญาติก็แจ้งสพบ้านดูให้มาระงับเหตุ
นี่เห็นไหมฮะเจ้าหน้าที่มาถึงนี่เอาไม้งามมาด้วย
แต่ก็ต้องค่อยแล้วฮะ เธอก็ คลั่งอยู่เลยล่ะ มีดทำครัวสองเล่มนะฮะสองมือนะครับ
โวยวายบอกมีปีศาจมาก่อกวนนี่เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อม
เพื่อให้สงบสติอารมณ์ กลายเป็นว่าคลั่งหนักกว่าเดิมอีก
พอเจอเจ้าหน้าที่มาเกลี้ยกล่อม คือที่บ้านเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้หญิงคนนี้ไปกินยารักษาอาการทางจิตเกินขนาดนะฮะ
เนื่องจากเธอเครียดนะแล้วก็พยายามจะฆ่าตัวตายนะฮะ
พอให้กินยาเธอไปกินยาเกินขนาดอีก ทีนี้ก็เลยเป็นอาการแบบนี้
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องวางแผนนะครับในการเข้าไปให้ถึงตัว
เพื่อนำตัวไปรักษาแล้วก็สามารถเข้าไปถึงตัวนะฮะ
เอาไม้งามเข้าไปนะครับ แล้วก็นำตัวเธอออกมาได้
ซึ่งช่วงที่พาเธอออกมาที่หน้าบ้านนะฮะ
เพื่อจะพาไปโรงพยาบาล เธอก็พูดถึงสามีบอกให้ตามหาสามีให้ด้วย
สามีไม่มาสามเดือนแล้ว
แล้วก็ขู่บอกถ้าใครเข้ามาในบ้านเนี่ยจะฆ่าให้หมดทุกคน
สุดท้ายต้องอาศัยจังหวะเผลอนะครับ
ใช้ไม้งามเข้าไปควบคุมตัวมา แล้วก็พาไปรักษานะฮะ ค่ะ